ร้านนี้บอกเลยว่าต้องการันตีความอร่อยด้วยท่าน

ว้าว
โอ้ยเผ็ด

น้ำจิ้มที่กินไปเมื่อกี้เผ็ดมากเลย

มันจะได้แซ่บครับแล้วดูดิขาวจั๊ว

ใช่ อวบอวบ

ถูกใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

อร่อยอร่อยจริง

บอกเลยว่าร้านนี้เขาของดีร้อยเปอร์เซ็นต์จริง

แล้วในวันนั้นที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ไปเจอกับท่านรองฮะ

ร้านลูกชิ้นปลากรายพอดีแล้วถือโอกาสมาช่วยแม่ค้าขาย
เพราะว่าคนรุมแน่นมาก
นี่นักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเพียบเลยนะ
แล้วเนี่ยท่านเนี่ยท่านรองเนี่ยมาช่วยถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์
แล้วก็ตักลูกชิ้นปลากายให้กับนักท่องเที่ยวได้ชิมกัน
เอางี้ละกันเดี๋ยวเราลองไปฟังความรู้สึกของชาวต่างชาติกันหน่อยไหม
บอกหน่อยซิว่า I love I like แค่ไหนจ๊ะ

อยู่บ้านซุมข่อยบ่มีได้แบบนี้อู้ยจังแม่นแซ่บหลาย

เหตุที่ต้องพูดภาษาไทยเพราะเป็นการให้เสียงโดยโจโจ้เอ็นเตอร์เทนเมนต์

ท่องเที่ยวยังไม่ทันจะพูดอะไรโจโจ้พูดมัวตัวไปหมด
แต่อย่างนี้ละกันแค่ได้เห็นหน้าเราแล้วก็รู้แล้ว
มันเฮ้ยใบหน้ามันแสดงออกถึงความอร่อย

ไปคุยกับท่านนี้คุณสาคอนสุธินันหรือเจ๊อ๋อย
ทำลูกชิ้นปลากายขายมานานกว่าสิบปี

อารมณ์แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดครับคุณผู้ชมครับ

ตรงถนนคนเดินตรอกโรงยาในอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีมานานแล้ว
แล้วเขาเปิดเนี่ยทุกวันเสาร์เวลาสิบแปดนาฬิกา
มีโอกาสลองไปชิมกันดูนะครับที่อุทัยธานี
นี่เดินเข้าไปในตลาด
ไม่คิดว่าจะมีของดีของเด็ดอร่อยอย่างนี้เยอะแยะเลย